ทุกผู้ชมครับที่กระบี่นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งต้องบาดเจ็บนะ
เพราะว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกมาทำร้ายร่างกายแล้วใช้กุญแจรถนะครับกำไปที่มือ
ปักเข้าไปที่ศีรษะเนี่ยสองแผลสองที
แต่ละแผลนี่ครับคนเจ็บนะครับ
นายสารวุฒิเอ่งชวนอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นลูกชายเจ้าของร้านถ่ายภาพในห้างแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองกระบี่นะครับ
กู้ภัยมานำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ถูกกุญแจรถแทงเข้าที่กลางศีรษะสองแผล
สพเมืองกระบี่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับรอยเลือดนี่หยดเต็มเลยที่ชั้นหนึ่งใกล้กับประตูทางเข้าออกของห้าง
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสารวุฒิ อยู่ที่ร้านถ่ายภาพของตัวเองบนชั้นสองของห้าง
มีผู้ชายสองคนหนึ่งในนั้นจำได้ว่าเป็นแฟนเก่าของหญิงสาวที่ตอนนี้นายสารวุฒิ กำลังไปพูดคุยติดพันกันอยู่
เข้ามาหาเรื่องที่ร้านของนายสารวุฒิก็เห็นว่ามีปากเสียงกันถึงขั้นชกต่อยกัน
แต่ฝ่ายนั้นเนี่ยมาสองนายสารวุฒิก็เลยวิ่งหนีลงมาชั้นล่าง สองคนนี้ก็วิ่งตามมาทันนะฮะแล้วก็รุมทำร้าย
ก่อนที่มีคนหนึ่งจะกำกุญแจรถเอาไว้แล้วให้ดอกกุญแจมันโผล่ออกมาแล้วก็ต่อยแบบให้มันแทงปักเข้าไปที่ศีรษะของนายสลาวุธสองครั้งครับค่ะ
ลึกประมาณหนึ่งเซนนะฮะแต่ละครั้ง จนนายสลาวุธล้มลงไปกองกับพื้น
แล้วไอ้สองคนนั้นมันก็รีบวิ่งหนีออกจากห้างไป ในช่วงชุลมุนนี่เห็นไหม
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นหมดครับเพราะฉะนั้นไอ้สองคนนี้ไม่ต้องห่วงฮะ
ตำรวจรู้ตัวนะตามได้แน่นะครับสาเหตุก็คาดว่ามาจากความหึงหวงนะครับ
เพราะว่านายสลาวุฒิเนี่ยกลับมาช่วยงานร้านถ่ายภาพของพ่อที่ห้าง
ก็มาได้ไม่กี่เดือนที่มาทำงานที่นี่นะครับแล้วก็ไปติดพันกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นพนักงานขายของร้านที่ห้าง แล้วแฟนเก่าเนี่ย ก็เลยตามมาหาเรื่องนะครับ
อ่าแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันเนี่ยครับโอ้โหนี่เขาตายได้นะอย่างนี้นะ
จริงจริงน่ากลัวค่ะ ทะลุเข้าไป ใช่ ครับ